ศพผู้ชายในคลองแสนแสบคุณผู้ชมครับสภาพศพนี่คือนะฮะศีรษะถูกฟันกระโหลกหายไปเลยนะ
กษันครับได้รับแจ้งบอกว่าศพผู้ชายอยู่ในคลองแสนแสบ
ใต้สะพานข้ามคลองถนนเอกมัยรอยต่อระหว่างเขตวัฒนากับเขตห้วยขวาง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกผูกศพไว้กับตลิ่งก่อน
แล้วก็ขอให้เรือที่แล่นในคลองแสนแสบเบาหน่อยเบาหน่อย

พอลากศพเข้ามาเอาร่างขึ้นมาได้นะครับ
โอ้โหกระโหลกศีรษะถูกของมีคมฟันฮะ
ผู้ตายนี่สวมเสื้อเชิดลายสก๊อตสีน้ำเงินครับ
กางเกงขาสั้นสีดำไม่ได้สวมรองเท้า
มีรอยสักรูปนกอินเซอยู่ที่แขน
ไม่พบเอกสารไม่พบทรัพย์สินในตัวครับ
กู้ภัยร่วมกับตันยูเล่าบอกว่า
ได้รับแจ้งเหตุประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมาครับ

เลยผูกไว้กับตลิ่งที่ผมบอกนะฮะ
คาดว่าเสียชีวิตมายังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ที่กทมเดินผ่านมาแล้วก็ เห็นว่าเป็นเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนคนแล้วก็เลยผูกไว้ให้แล้วก็แจ้งทางหนึ่งเก้าหนึ่งไปให้เข้าอาสาเข้ามาตรวจสอบครับจึงพบว่าเป็นแบบนี้ครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบอยู่นะครับ

แล้วก็ยืนยันว่าผู้ตายคือนายสุเรงโซ

เขาเป็นชาวเมียนมาฮะอายุสามสิบเอ็ดปี
เมื่อวานนี้ห้าโมงเย็นผู้ตายหายตัวไป
แคมป์คนงานหายไปในสภาพเมาครับ

แต่เดือนที่แล้วทะเลาะกับเมียแล้วก็เมียหนีกลับเมียนมาไป

ครั้งสุดท้ายมีคนเห็นนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วก็คลุ้มคลั่งถือไม้แกว่งไปแกว่งมาออกจากแคมป์เนี่ย
ไม่แน่ใจนะว่าไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
แล้วก็ตกน้ำถูกใบพัดเรือหรือเปล่านะครับที่ศพเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งศพไปชนะสูตรแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุ
การเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับนี่แคมป์คนงานฮะ ค่ะ